มาดูเรื่องของการเมืองกันก่อนเลยนะคะ
พรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลรวมทั้งคสชนะคะ
หยุดใช้วิธีปฏิบัติทางทหารในการที่จะเข้าไปก้าวล่วงวงการพระสงฆ์นะคะ
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์ได้ยื่นหนังสือต่ออัยการสูงสุดค่ะ
เป็นการคัดค้านคำร้องที่ให้ถอนการประกันตัวในคดีก่อการร้ายของพระพุทธอิสระค่ะ
นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.
ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือต่ออายการสูงสุดค่ะ
ค้านคำร้องให้ถอนประกันตัวในคดีก่อการร้ายของพระพุทธอิสระ
กรณีที่ระบุว่าพระพุทธอิสระนั้นเป็นภิกษุต้องอาบัติปราชิก
เป็นผู้ตั้งแก๊งสามพอเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสียนะคะ
ซึ่งอาจเข้าข่ายดูหมินผู้อื่นผิดเงื่อนไขการประกันตัวค่ะ
โดยเห็นว่าพระพุทธอิสระนั้นไม่มีสิทธิ์หรือว่าอำนาจตามกฎหมาย
ที่จะขอถอนประกันตัวเพราะว่าไม่ได้เป็นพยานในคดีตัวเอง

ประกอบกับเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เช่นเป็นแก่นำผู้ชุมนุมไปยึดสถานที่ต่าง
และต้องคดีถึงเก้าคดี
นายจตุพรยังยืนยันด้วยนะคะว่าไม่กังวล
ตนเองนั้นจะถูกถอนประกัน
เพราะว่าไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขค่ะ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการ
เรื่องการปฏิบัติของรัฐบาลและคอสชต่อพระสงฆ์
เนื่องมาจากกรณีที่ทหารดำเนินการกับพระสงฆ์
เหตุการณ์ที่พุทธมณฑลและกรณีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธ

เพื่อแถลงท่าทีต่อความคิดเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดิน

การนำปฏิบัติการทางทหารมาใช้กับพระสงฆ์
นอกจากจะละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้ว
ยังถือว่าไม่ให้ความเคารพในกิจกรรมของพระสงฆ์ด้วยนะคะ
ซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมืองแต่อย่างใด
ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ